ข่าวคราวของผู้สาวขาเลาะกันหน่อยนะคะ
สำหรับน้องลำไยหายทองคำค่ะ
เมื่อวันก่อนนี้ก็ได้เลิกเปิดตัวรอบสื่อมวลชนกันไปนะ
แต่สิ่งที่บรรดาแบบว่านักข่าวอย่างเราสนใจมากกว่า
ภาพยนตร์ของเธอก็คือกระแสข่าวของเธอตอนนี้นะคะ
เพราะว่าเธอเนี่ยโดนแจ้งความกรณีที่ว่าเบี้ยวงานคอนเสิร์ต

คุณประจักรชัยหายทองคำกับน้องลำไยเนี่ยนะคะ
ก็ขอชี้แจงเรื่องนี้ว่าเกิดจากความผิดพลาดของทีมงานตัวเอง
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ติดต่อเคลียร์กับทางผู้จัดงานเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับฝากขอโทษแฟนคลับที่จังหวัดสระบุรีมาด้วยนะจ๊ะ
สำหรับงานที่สระบุรีก็ไปเคลียร์กับเจ้าวาดก่อนเล่นหนึ่งวัน
ผมว่าน้อง มีคิวที่ ลงคิวกันมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึง
แต่ว่าก็ได้คืนมัดจำแล้วก็ทำการแสดงฟรีให้หนึ่งคืน
ต้องให้ลำไยมาเล่นให้หนึ่งคิวเป็นคิวต่อไป
ถือว่าเป็นความผิดพลาดของทางเราเองค่ะ
เราก็ไม่น้อยแล้วเราก็ชดใช้ตามความเสียหายค่ะ
ก็ขอโทษพี่น้องชาวสระบุรีนะคะทางเราก็ยินดีชดใช้
แล้วก็ไปแสดงให้ฟรีหนึ่งคิวค่ะแล้วก็ถือว่าชดใช้กันนะคะ
ส่วนปีที่ผ่านมานะคุณผู้ชมน้องลำไยทำงานหนักมาก
คอนเสิร์ตทั่วประเทศเลยจนสามารถเนี่ยค่ะ
ซื้อบ้านหลังใหม่มูลค่าเกือบห้าล้านบาทให้ครอบครัวนะคะ
ล่าสุดถอยรถหรูป้ายแดงอีกแล้วราคากว่าสี่ล้านบาท
นี่คืออันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองนะคะ
รวมมูลค่าทั้งหมดเกือบสิบล้านบาท
จ่ายเงินแบบสดเลยนะคุณค่ะ
ทุกคนก็คงจะเป็นความฝ่ายฝันของเราตั้งแต่เด็กแล้วก็ครอบครัวเราด้วย
อะไรอย่างนี้ค่ะว่าอยากมีรถสวยอะไรอย่างนี้ค่ะ.
ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็อยากจะซื้อไว้เป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวเอง
ก็เดี๋ยวไปเรียนแล้วก็ค่อยขับอันนี้ก็ให้พ่ออะไรขับเป็นขับไปก่อน
ก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังชีวิตให้กับช่วงที่เธอยังสามารถแบบว่ากรอบโกยได้
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องลำไยต่อไปนะ
สำหรับกรณีนี้ก็ชี้แจงกันไปเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวจะไปเล่นโชว์ให้อีกหนึ่งวัน ใช่ค่ะ